คุณผู้ชมครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งในโลกโซเชียล

เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
โวยเลยเพื่อนบ้านอ้างกฎหมาย
และพาช่างข้ามกำแพงมาบุกทุบห้องน้ำหลังคา

คือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง

โดยบอกว่าเพื่อนบ้านต้องการสร้างรั้วตามกฎหมายใหม่
ก็เลยพาช่างปีนกำแพงเข้ามาบรื้อหลังคา
ทุบห้องน้ำของเธอบ้านเธอนะ

แจ้งความแล้วแต่ตำรวจไม่แจ้งข้อหาครับ
ได้โพสต์ภาพและข้อความร้องเรียนในกลุ่มกระทุ่มแบนบ้านเรา

ต้องการลงเสาสร้างรั้วกำแพงติดกับบ้านของเธอ

บอกว่าบ้านต้องห่างจากรั้วห้าสิบเซนติเมตร
ซึ่งบ้านของเธอปลูกมาตั้งแต่ประมาณปีสี่สามและเธอยืนยันว่าได้ปลูกบ้านในที่ของเธอ
แต่พอข้างบ้านจะสร้างรั้วเลยจะมาเอาพื้นที่ในบ้านของเธอห้าสิบเซนติเมตรและได้พาช่างเนี่ยมารื้อหลังคาบ้านทุบกำแพงข้างบ้านของเธอทุบห้องน้ำบ้านของเธอ
ทั้งที่ไม่มีหมายสารอะไรเลยและยังปีนกำแพงเข้ามา
จะทุบทุบท่อน้ำแตกทุบห้องน้ำอีก
ซึ่งเธอได้แจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ
แต่ตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาทั้งที่อีกฝ่ายบุกรุกเข้ามา
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับนี่ก็เป็นเรื่องร้องเรียนกัน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราขอตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
ก่อนหน้านี้ทราบเรื่องที่เพื่อนบ้านไปปรึกษา
ทางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครท้องที่เกิดเหตุ

ซึ่ง ทุบรั้วบ้านต้องทุบรั้วบ้านและห้องน้ำของบ้านผู้หญิงคนนี้
ที่สร้างติดแนวเขตกับคู่กรณี

ทางศูนย์ดำรงธรรมก็แจ้งว่า
หากจะมีการทุบรั้วเพื่อนบ้านต้องมีหนังสือสัญญายินยอมกันก่อน
ซึ่งเรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างการตกลงด้วยวาจา
ยังไม่มีหลักฐานยืนยันยังไม่มีหนังสืออะไรออกมาเลย
แต่อยู่ข้างบ้านก็เอาช่างมาทุบกำแพง
แล้วก็มีผลกระทบต่อบ้านเธอซะแล้ว
โดยเจ้าของบ้านและก็เป็นผู้โพสต์คนนี้ระบุว่า
ช่างได้ปีนกำแพงเข้ามาในบ้านเมื่อช่วงบ่ายวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ก่อนจะมาทุบท่อน้ำจนแตกทุบห้องน้ำจนพังเสียหาย
จนตอนนี้บ้านเธอไม่มีห้องน้ำใช้ไม่มีน้ำใช้เดือดร้อนมาก
และเธอและครอบครัวไปแจ้งความดำเนินคดี
กับเจ้าของบ้านคู่กรณีไว้ที่สพกระทุ่มแบน

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกระทุ่มแบน
พร้อมด้วยประหลัดอบตตำบลท่าเสา
เดินทางมาตรวจสอบบ้านสองหลังที่เกิดเหตุ

จะสร้างแล้วเสร็จต่อไปในอนาคตก็ต้องเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ดีนะครับ
โดยนัดให้เข้ามาเจรจากลายเกลี่ยกันที่ศูนย์ดำรงธรรมบ่ายสามวันนี้
โดยฝ่ายเพื่อนบ้านยังไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด
แต่ตัวคนโพสต์ซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย
เธอบอกเธอพร้อมให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะ
พร้อมที่จะเล่าให้ฟังทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านของเธอกันบ้างนะครับ
ค่ะปัญหาของเพื่อนบ้านมันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่อง
เรื่องของสิ่งปลูกสร้างก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะทำให้ไม่ลงรอยกันอยู่ ใช่ครับ